เมื่อวานนี้ก็ฟังไปแล้วนะคะเกี่ยวกับแม่อ้ำ

คุณผู้ชมภาพมันชัดเจนว่าเหมือนจะคืนดีในงานวันเกิดคุณแหวนแหวนนะคะ
แต่ปรากฏว่าคุณอ้ำให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้บอกว่าจริงเป็นแค่เพื่อนค่ะพี่
พี่อ้ำอย่าให้แฟนคลับผิดหวังสิคะ
หลายคนก็เลยสงสัยว่ามันติดอยู่ตรงไหน

ถึงเหตุผลที่คุณอ้ำพัชราภายังแทงกั๊ก
ไม่กลับมารักกับคุณไฮโซโพกนะคะ

กลับมาคุยกันเป็นเพื่อนกันไปก่อน
ค่อยอะค่ะเพราะว่าเราไม่เหมือนกันเลย

เพราะว่าบางทีที่ผ่านมาเจอคนเหมือนกันมาก

ไม่ได้ไม่ได้ร้องเพลงบอกรักอ้ำเลยค่ะ

เพราะที่ผ่านมาอ้ำก็มีคนคุยที่ผ่านมา

ก็เราลองคุยกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าค่ะ
ก็ลองดูว่าแต่ยังไม่ได้มีการปรับอะไรแล้วกันเนอะ

เขาบอกว่าเขาไปซื้อของให้วันเกิดใครรู้ไหมคะ

เมื่อวานนี้ค่ะเสร็จจากงานคิงพาวเวอร์นี่เลย

จัดงานกันค่ะก็เป็นวันเกิดย้อนหลัง

ยังปั๊วอยู่เลยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราไปฟัง

คุณเมย์เฟื่องอารมณ์กันเลยค่ะเดี๋ยวมีคลิปมีคลิป

อารมณ์เมพิชชนาธิ์นะคะคุณแหวนแหวน
เดือนนี้มีแต่แบบดาราซุปตาบ้านเรา
แบบวันเกิดฉลองกันแบบยิ่งใหญ่ทุกคนเลย
อยากให้ดูรูปที่พี่เอสุภาชัยลงนะคะ

คุณเมเฟื่องอารมณ์สี่สิบสามคุณอ้ำสี่สิบแต่ยังเด็ก
คือเป็นวัยไล่กันมาก็เรียนมหาลัยเดียวกันมาไล่ๆกันมานะคะก็น่ารักดีนะคะสำหรับครอบครัวนี้นะจ๊ะ